ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะจะใช้คำว่าระทึกก็คงไม่ผิดนะคะ
เหตุการณ์ที่นนทบุรีมีรถบรรทุกดินคันหนึ่งค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเรียกตรวจเขาจะให้หยุดรถ
แล้วก็จะคุยกับคนขับรถเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบท
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมเจ้าหน้าที่ทำทุกอย่าง
รถบรรทุกดินคันนี้ไม่ยอมหยุดเจ้าหน้าที่เอารถไปด้านข้าง
ก็ไม่หยุดเบียดขับไปเจ้าหน้าที่ปีนไปบนรถบรรทุก
ไปตรงประตูอะจะขอคุยด้วยเขาก็ไม่หยุด
เอารถไปขวางหน้าขับไปจี้ตูดรถเจ้าหน้าที่อีกนะ เหรอ

หยุด หยุด
คุยกันดีๆพี่
ลงมาคุยก่อนเร็ว

เอ๊ะ พี่ไม่ได้ยินเหรอวะ

ดูสิคะรถเจ้าหน้าที่มาประกบด้านข้าง

เจ้าหน้าที่ปีนไปที่ประตูรถของคนขับรถบรรทุก

อยู่ด้านหน้าครับอยู่ด้านหน้าแล้วก็พยายามจะขับให้ช้า
เพื่อไม่ให้คนขับรถบรรทุกคันนี้หนีไปแต่คนขับรถบรรทุกคันนี้
ขับไปจี้จี้จี้จี้ตูดรถของเจ้าหน้าที่อะไปเรื่อยเลยอะ
เดี๋ยวดูภาพต่อเนื่องเรื่อยไปเลยก็ได้นะคะแล้วคือสุดท้ายยังไงรู้ไหม
สุดท้ายหนีไปได้นะ คือพอเขาหนีไปตรงนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ขับรถกระบะสีเหลืองไล่ตามแล้วไปดักหน้าเอามีภาพชุดนั้นไหม
นี่ค่ะนี่เจ้าหน้าที่ก็วิ่งตาม เนี่ยเห็นไหมคะไปจี้จี้ นี่
ท้ายรถของเจ้าหน้าที่เขาอะ คือถ้าเจ้าหน้าที่ไปดักหน้าอย่างนี้แล้วเบรก
เพื่อให้เขาหยุดเนี่ยเขาไม่หยุดแน่นอน โอ้โหเจ้าหน้าที่ก็ขับแบบพยายามที่จะประคองรถด้านหน้าค่ะ
ดูสิดูสิ ไปดัน ท้ายแบบ นี้ค่ะต้องขับหนีด้วย นะต้องเร่งความเร็วหนีด้วยซ้ำนะเนี่ย
ทำไมไม่ยอมหยุดขนาดนั้นน่ะคุณแค่หยุดลงมาคุยกับเจ้าหน้าที่
ถ้าคุณไม่ผิดอะไรมันก็ไม่เป็นไรถูกต้องไหม ยิ่งหนีแบบนี้เจ้าหน้าที่ยิ่งสงสัยว่าคุณผิดอะไรอะ นั่นน่ะสิ
คุณมีอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเมื่อวานนี้นะคะ
หน้าปั๊มน้ำมันปตทถนนนครอินทร์พระรามห้าพื้นที่สภบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภบางกรวยสุดท้ายเช้าวันนี้ คนขับรถบรรทุกดินคันในคลิปเมื่อสักครู่ ครับ ครับ
มาเจอตำรวจ ใช่ไงคะหนีได้ค่ะ แสดงว่าเมื่อวานเนี่ยหนีไปได้ เพราะไม่รู้ใครจะไปขวางเขา
หนีไปได้เพิ่งจะมาเช้าวันนี้นายสุวัสดิ์ขุนสวัสดิ์อายุสามสิบแปดค่ะ ฟัง คำแก้ตัวเขาหน่อยดีนะคะ ครับ
นายสุวัสดิ์บอกว่าก็ตกใจอะผมตกใจอยู่ดีเจ้าหน้าที่มาโบกรถให้หยุด
ไม่ได้มีสัญลักษณ์การตั้งด่านอะไรเลย

ผมก็เลยไม่เปิดประตูรถออกมาคุย
ยิ่งมีคนปีนมาที่ประตูรถผมยิ่งกลัว
กลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยยิ่งขับรถหนี
ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรผิดกฎหมายนะ
ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้ใช้สารเสพติด
โอ้โหแต่แค่คุณหยุดแล้วบอกเจ้าหน้าที่
คุยกับเจ้าหน้าที่มันก็น่าจะจบแล้วนะคะ
แต่เนี้ยข้ามวันนะคะเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงสายเมื่อวานอืม

โดนแจ้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งและการปฏิบัติงาน
ของเจ้าพนักงานในระหว่างปฏิบัติหน้าที่

ข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
แล้วก็นำตัวส่งตรวจหาสารเสพติดค่ะ

ตรวจสอบน้ำหนักกรมทางหลวงชนบทนายสรศักดิ์สันทนดิลก
เล่าว่าวันที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ได้ออกตั้งจุดตรวจ
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน

วิ่งบนถนนนครอินทร์ ตอนนั้นก็มีรถบรรทุกพ่วง
คันที่เกิดเหตุขับผ่านมา
เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณให้จอดเพื่อขอตรวจสอบ
คนขับหยุดรถแป๊บหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าเปิดประตู
แต่คนขับไม่เปิดทีนี้แหละหนีเลย
เจ้าหน้าที่พยายามจะขวางทุกอย่างเอารถขวางด้านข้าง
ปีนไปที่ประตูรถหรืออะไรก็ตามแต่ไปดักข้างหน้าเขาก็ไม่ยอมหยุดนะคะ
สุดท้ายที่เขาหนีไปได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ

หัวหน้างานบอกว่าสั่งให้เจ้าหน้าที่เลิกติดตาม

หัวหน้างานสั่งเองเพราะเกรงว่าจะเป็นอันตราย
เพราะดูภาพขวามือเห็นไหมคะขนาดเจ้าหน้าที่ไปดักหน้า
ไม่หยุดขับดันท้ายรถเจ้าหน้าที่ไปเรื่อยมันอันตรายมาก

หลายคนก็สงสัยว่าและกรมทางหลวงชนบทมีอำนาจ
ในการออกจับรถที่ฝ่าฝืนกฎหมายได้หรือเปล่า
ตรงนี้ขอชี้แจงว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ทางหลวงโดยตำแหน่งอยู่แล้ว
หน้าที่ของเราก็ต้องคอยตรวจตรากวดขัน
ให้ประชาชนและผู้ใช้เส้นทางปฏิบัติตามพรบทางหลวง

เรื่องกำหนดดูแลควบคุมการบรรทุกและน้ำหนักรถค่ะ
แต่ความจริงถ้าคุณเปิดกระจกสักนิดแล้วก็ลองถามอะไรยังไง
หรือว่าคุณโทรหาตำรวจบอกพี่มาดูให้หน่อยผมไม่มั่นใจหน่วยนี้เนี่ย

คือหนีไปขนาดนู้นแล้วแล้วทางหน่วยงานทางทางหลวงตรงนี้ใช่ไหม

แต่ว่าจริงแล้วน่าจะประสานตำรวจแล้วตามไปให้สุด

แต่เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบทเขาไปแจ้งความไงคะ
แจ้งความกับตำรวจฝากให้ตำรวจตามต่อ
สุดท้ายคือตำรวจก็พยายามตามต่อแต่เขาก็มามอบตัวเองซะก่อน